มาต่อที่ลูกทุ่งสาวบิวกรยานีกันบ้างดีกว่านะคะแหม

ลูกทุ่งสาวบิวกรยานีคุณค่ะ
หลายคนบอกว่าเมื่อไหร่จะมีเพลงออกมา

ล่าสุดไปเลยถึงสถานที่น้องรถเบ้นคนสวยของเรา

น้องรถเบนท์ของเรานะบอกว่าเร็วนี้ยังไงดีพี่บิวมีเพลงใหม่หรือยังนะ
คุณบิวเขาบอกว่าครั้งนี้ไม่ได้มาร้องคนเดียวอย่างที่เคยได้ยินนะ
เพราะอะไรรู้ไหมพี่บิวนี่นะเขากำลังจะกลับมากับเพลงใหม่
พร้อมกับเพื่อนซีสุดปังอย่างพี่หญิงทิติการ

อยากฟังเหมือนกันว่าจะออกมาในรูปแบบไหนคนนึงเนี่ยสาวสำเนียงใต้
คนหนึ่งก็สายซึ้งตรึงใจใช่ไหม
ถามถึงจุดเริ่มต้นพี่บิวบอกว่าหลังจากที่ต่างฝ่ายต่างหมด

ก็เลยชวนกันมาทำเพลงร่วมกันดีกว่า
เผื่อว่าวันใดวันหนึ่งมีโอกาสได้ไปร้องเพลงเวทีเดียวกัน
ก็จะได้จัดให้กับทางเจ้าภาพเข้าไปซะเลย

เขาคิดการใหญ่วางแผนมาดีแล้ว
ส่วนซิงเกิลเดี่ยวที่ร้องเพลงร้องเองเนี่ย
หลังจากที่ปล่อยเพลงคู่ไปแล้วก็จัดให้ตามคำขอแน่นอน
ไปฟังพี่บิวกัลยานีกันสักหน่อยค่ะ
ตอนนี้กำลังเข้าห้องอัดอยู่สองผลงานเพลงนะคะ
หลังจากที่ ออกเพลงเดี่ยวมาแล้วประมาณสักสามเดือนนะคะ

เพราะว่ามันเป็นเพลงค่อนข้างจะเศร้าแล้วก็เครียด
ก็เลยจับมือกับเพื่อนหญิงทิติการ

หญิงก็หมดสัญญาแล้วเราก็หมดสัญญาแล้ว
เพราะฉะนั้นแบบอยากจะมีเพลงคู่สักเพลงนึงที่แบบว่า
เหมือนเพื่อนเหมือนเพื่อนคุยกับเพื่อนเหมือนเพื่อนปลอบกับเพื่อน
ไว้ให้แบบ แฟนของเราฟัง
เพราะว่าบางเวทีเนี่ยไปเจอกับหญิง
ก็เลยแบบทำเพลงคู่ไหมเผื่อเวทีไหนไปเจอกัน
เราจะได้แบบขึ้นคู่กันเป็นการสมนาคุณให้เจ้าภาพไปเลย
มาเดี๋ยวก็ว่าปังมาคู่ปังยิ่งกว่าแน่นอนนะฮะ